คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันน่าตกใจ
แล้วก็น่าประหลาดใจค่ะที่ชัยนาธ
ผู้หญิงคนนึงเขาก็นอนอยู่บ้านอยู่ดี

แล้วอ้างว่าหูแว่วมีคนบอกให้เอาพระมาให้
ตกใจมากอยู่ดีโผล่มาแบบนี้ได้ยังไง

ตำรวจชุดเคลื่อนที่เร็วสภ.เมืองชัยนาทได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายบุกรุกบ้านค่ะ
มีแค่ผู้หญิงอยู่ในบ้านคนเดียวนอนตัวสั่นเลยกลัวตัวสั่นเลยนะคะ
เพราะกลัวจะถูกทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย
แต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็วิ่งออกไปนะเหมือนเธอก็โวยวายอะค่ะ
ตำรวจไปถึงไม่เจอแล้วเจอแต่เจ้าของบ้าน
ยืนรอให้ข้อมูลกับตำรวจอาการตกใจมากอะค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าของบ้านดูหน่อย

ไปไหนยังไง ให้ตำรวจจับไปเอาเขาไปบำบัดก็ได้ค่ะ เพราะ มันเป็นภัยต่อคนในหมู่บ้าน ไปรักษา เนาะ วันนี้เขามาทำอะไรบ้างอะตอนที่เขามาถึงบ้านเรา
นี่นะคะเธอก็ตกใจแล้วเธอก็กลัวว่าจะเป็นอันตรายร้ายแรงมากกว่านี้
นี่ยังโชคดีที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าผู้ชายคนนี้ก็วิ่งหนีไปอะค่ะ
ตำรวจและทีมข่าวก็ตามหาผู้ชายคนนี้นะคะพอรู้แล้วแหละว่าเป็นใคร
ชาวบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้ป่วยจิตเวช อายุสามสิบสี่นี่นะคะ
ก็ต้องเบลอหน้านะคะเพราะว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะคะ
แล้วมีพฤติกรรมแบบนี้บ่อยค่ะบ่อยชาวบ้านเขาก็หวาดกลัวนะ
พอเจอตำรวจเขาก็ยอมรับนะว่าไปบ้านของผู้หญิงคนนั้นจริง
แต่เขาอ้างว่าไปเอาเอาพระไปให้สามองค์มีเสียงสั่งในหัว
มีเสียงแว่วอยู่ในหูว่าให้เอาพระสามองค์ไปให้ที่บ้านหลังนั้น
แต่ผู้หญิงเจ้าของบ้านก็บอกไม่รู้เรื่องพระอะไรเลยนะ
ไม่ได้แบบให้ใครเอาพระมาให้แล้วก็ไม่ได้อะไรเกี่ยวกับพระเลยนะ
แต่ผู้ชายคนนี้เขาอ้างไปเองหูแว่วไปอย่างนี้ค่ะ
ตำรวจก็ต้องนำตัวไปรักษานะคะ
คือเบื้องต้นเขาก็ป่วยจริงเคยเข้ารับการรักษา
แต่ว่าขาดยาไปช่วงหนึ่งก็เลยเหมือนกับเกิดภาพร้อน
ได้ยินเสียงหูแว่วเสียงประหลาดในหัวอะไรแบบนี้ค่ะ